คือพอคนเห็นข่าวนี้เนี่ยเอาล่ะก็ชื่นชมในความบู้ใจถึง
ในการติดตามหาตัวคนร้ายล่อทรงล่อซื้อประสานกับตำรวจต่าง
แต่อีกมุมนึงเนี่ย คนก็มีคำถามบางคนนะ
บอกโอ้อย่างนี้เป็นเพราะว่าคดีเร็วตำรวจมาช่วยเพราะเป็นดาราอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
พอโอเคเราตกลงกันอย่างนี้อย่างนี้ก็ซื้อวันนี้อย่างนี้ที่นี่แบบนี้
ก็ประสานกับทางสืบสวนให้ช่วยให้ช่วยมารวบให้เราหน่อยอะพูดง่ายให้เข้าใจประมาณนี้ค่ะ
คือเดิมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าจะเป็นถ้ามันได้ของไปเนี่ยเป็นของแบรนด์เนมแบบนี้

ประเด็นมันคือนิสัยตัวเองอะเป็นคนรอไม่ได้ แล้วก็เป็นคนชอบจัดการจัดแจงทุกอย่างอืม
เป็นคนแบบช่างคิดชอบทำอะไรด้วยตัวเองอยู่แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า
เราจะนั่งอยู่บ้านเฉยเหรอแล้วรอให้โอเค บุญมันหล่นทับโชคดีว่า
คุณตำรวจตามเจอได้โอ้ไม่มีทางอืมต่อให้จะต้องเกิดเรื่องนี้หรือเรื่องที่มันแย่กว่านี้สักแค่ไหนอะ
เกรสก็ด้วยนิสัยของตัวเองอะค่ะก็จะไม่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการ จัดการณตรงนั้น
ลุยเลย คนที่ปลอมใช่อย่างกรณีอย่างครั้งล่าสุดที่เป็นคดีความก็คือ
มีคนมาปลอมเฟสแล้วก็เอาชื่อเกรสเนี่ยไปหลอก หมุนเวียนลงทุนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็รู้สึกโอ้โหมีคนเสียหายหลายแสน

ไม่ใช่ว่าไม่อดทนรออะไรไม่ได้นะคะ
แต่เราแค่รู้สึกว่าเราไม่สามารถอยู่เฉยได้
กับในในแง่ของความเป็นอยู่ความปลอดภัยด้วย
มันไม่ใช่แค่เรื่องทรัพย์สินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐ